หรือทิศสมปองเรียกงี้งงหมดแล้ว

แต่ที่ร้อนแรงไปกว่านั้นคือเริ่มมีการซ้อมเต้นแล้ว
เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย

นครไทยสงฆ์หรือแม่ปองอดีตพระมหาสมปอง น้องเขาซ้อมมาสองเดือน

เฮ้ยเต้นพริ้วอย่างนี้ดูเอวเถอะ

นี่คือพรสวรรค์ของแท้จริง
นอกจากการพูดเก่งเทศเก่งแล้ว
เต้นก็เก่งด้วยและอยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์เนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้
ศึกมาทีเต้นให้ดูเลยฮะ
บนึง นั่นแม่ยกฮะหรือเรียกว่าแฟนคลับก็ได้ เออเออ
แล้วทิศสมปองหรือแม่ปองบอกผู้หญิงคนแรกเลยนะ
บรรยากาศนี้ไม่โกรธกันนะก็ศึกแล้วทำอะไรก็ได้ไง
และที่สำคัญมีการตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
ร่ายยาวเลยอยากถามอะไรตอบได้
แต่ถามอะไรตอบได้หมดเลยเป็นหนี้ทำไมถึงเป็นหนี้
ระหว่างที่อยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์เนี่ย
มีการกู้หนี้ยืมสินมาทำบุญมาทำทุน
ในการสร้างโรงเรียนในการสร้างสาธารณประโยชน์
ดังนั้นในฐานะที่เป็นพระที่เป็นระดับที่คนรู้จักมากมายใหญ่
ก็เลยมีการกู้หนี้ยืมสินเอามาทำประโยชน์

มีเจ้าสัวดำเนินการเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว

อนาคตอยากทำอะไรอยากมีครอบครัว
มีเมียอยากมีเมีย

ที่แบบชาวเน็ตเขาแบบมีการตั้งข้อสังเกตว่า

แต่ยืนยันไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นชายรักชาย
หากจะมีครอบครัวก็ต้องมีเป็นผัวเป็นเมียกัน
เป็นภรรยาเป็นผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิง

และที่สำคัญคือตอนนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้ว
โด่งดังครั้งนี้ไปเจอกับพี่ประจักรชัยไหทองคำ
เจ้าของค่ายหายทองคำจับมือกันเรียบร้อยแล้ว
ในอนาคตอันใกล้ลำไยหายทองคำ
อาจจะมีการมาร่วมฟิเจอร์ริ่งกับ แม่ปอง
หรืออดีตพระมหาสมปองแต่ว่าจะร้องเพลงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังในช่วงปีหน้า สองห้าหกห้า กันแล้วกัน
ส่วนอีกคนนึงนักร้องคนดัง
นักร้องคนดังคือร้องเรียนคนดังพี่ศรีศรีสุวรรณจัญญา

ตั้งแต่ตั้งใจจะศึกหลังจากศึกศึกแล้วก็แซะตลอดฮะ
และต่อเนื่องว่าเฮ้ยคืออะไรเป็นพระอะไรอะ

ศึกมาแล้วรวยเอารวยเอาแสดงว่ามีการเก็บเงินเก็บ
พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนมีการใส่ใส่ปั๊บปั๊บปั๊บ
ให้กับทางแม่ปองไว้เยอะแม่ปองเลยบอกสั้นง่ายว่า
ศึกแล้วรวยศึกปุ๊บรวยปั๊บบอกตอนนี้ศึกแล้วเตะได้นะฮะ
ตอนนี้ศึกแล้วเตะปากใครก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาพูดเนี่ย
ให้ระมัดระวังด้วยพูดถึงใครพูดถึงนักร้องคนดังคนนี้

ผมก็อดทนผมก็ไม่ตอบโทษผมก็น่ารัก

ไม่มีสิทธิ์เรียก แต่คุณก็แสดงอำนาจบาตรใหญ่ ภาษาอีสานเอิ้นแสดงกล้ามดาก นะฮะกล้ามดากคือแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ผมก็อดทน ผมก็ไม่ตอบโต้ผม
ก็น่ารักนะ แต่ว่า เนาะแม่พูดแล้วมันก็จะร้องไห้นะ นะฮะมันก็แค่นั้นผมตอบคำถามได้ยังฮะ
แต่ไม่โกรธนะอันนี้ไม่โกรธจริง
มันเป็นหน้าที่ของพี่ศรีสุวรรณเขาแหละ

ก้ามดาก ก้ามดากภาษาอีสาน เหรอฮะ อำนาจบาตรใหญ่ อ๋อแปลอย่างนี้นี่เอง อำนาจบาตร อ๋อเหรอ
แต่พี่ศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยคนที่ร้องมาหลายรอบแล้ว
ตอนนี้หลังจากที่บอกว่าผมศึกแล้วเตะปากพี่ได้นะ
หลังจากนั้นมาคุณศรีสุวรรณจันยายังไม่มีท่าทีใดๆเกิดขึ้น
แต่ระดับสีระดับพี่ศรีถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีงัดกันต่อ
รอบสองฟังรอฟังวันนี้ก็แล้วกันนะฮะ
นี่คือศึกแล้วทำอะไรก็ได้แม่ปองหรืออดีตพระมหาสมปอง